มาต่อกันที่บรรยากาศนะคะ การทำบุญครบร้อยวันของจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงกันหน่อยนะคะ จัดกันไป
เป็นการเข้าร่วมพิธีพร้อมๆกับครอบครัวและก็เพื่อนร่วมงานของจ่าแซม
จัดขึ้นที่บ้านเกิดในจังหวัดร้อยเอ็ด
ในขณะที่ภรรยาของจ่าแซมเองเปิดใจแม้ว่าจะผ่านมากว่า สาม เดือนแล้ว
แต่ก็ยังคงคิดถึงจ่าแซมในทุกวันค่ะ
เมื่อเช้าวันนี้นะคะครอบครัวของนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบร้อยวันจากการจากไปที่บ้านหนองคู
ตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นบ้านเกิดของจ่าแซมค่ะ
โดยมีตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก
รวมทั้งทีมนักฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่นำโดยนายเอกพลจันทวงศ์หรือโค้ชเอก
พร้อมด้วยสมาชิกทีมหมูป่าเดินทางจากจังหวัดเชียงรายไปร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมค่ะ
จากนั้นก็มีการไปปล่อยปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยกุดแคน
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งอนุสาวรีย์รูปหล่อโลหะจ่าแซมที่ยังไม่ได้ทำการบวงสรวงอย่างเป็นทางการ
งานนี้ยังมีหนุ่มคนนี้นะคะไผ่พงศธรแล้วก็จารอยเฮลลี่มาร้องเพลงค่ะ
สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
เขาบอกว่างานนี้เนี่ยไม่มีการคิดค่าตัวด้วยนะคะ ใช่มาด้วยใจจริงๆ มาด้วยใจนะ
ส่วนพวงมาลัยแล้วก็เงินที่ได้รับจากแฟนเพลงเนี่ยอันนี้ก็มอบให้กับครอบครัวของจ่าแซม
เพื่อเป็นการสมทบในการทำบุญร้อยวันครั้งนี้ด้วยนะคะ
ส่วนโค้ชเอกเองก็นำทีมหมูป่ามาร่วมทำบุญแล้วก็พูดกับทีมข่าวสั้นๆบอกว่าดีใจค่ะ
ที่ได้มาร่วมทำบุญให้กับจ่าแซมแล้วก็จะดูแลน้องๆในทีมให้เป็นคนดี
แล้วก็จะทำกิจกรรมต่างเพื่อจ่าแซมต่อไปเรื่อยค่ะ

ไปไหนนี่เหมือนซุปเปอร์สตาร์คนขอถ่ายรูปกันโอ้โหแหม

งานนี้ก็มีคนมาขอถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนทางด้านของนางวรีพรกุนันภรรยาของจ่าแซมเปิดเผยว่า
แม้จะครบร้อยวันของการจากไป
แต่ในความรู้สึกเหมือนเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่นาน
ทุกวันนี้อาศัยอยู่ที่บ้านพักเดิมค่ะที่อยู่กับจ่าแซมเนี่ยแหละค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ต่างยังอยู่ในห้องเสมือนเดิมเลย
เสมือนว่าจ่าแซมยังอยู่วันว่างหรือวันหยุด

แล้วกลับมาเยี่ยมพ่อแม่จ๋าแซมเป็นประจำทุกๆเดือนค่ะ
รูปภาพสิ่งของพวกนี้ก็เหมือนเดิม
พวก จักรยานที่นอนหรือชุดอะไรเราก็จะแขวนใส่ในตู้ สรุปก็พี่แซมอยู่ใน
ได้เสมอ ก็อยู่ด้วยกัน เอ่อก็ อยากให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิม ครับ เพราะถ้าไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ ทุกวันนี้ใครถาม เหมือนเดิม ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ครับ อืมยังคงร้องไห้ ค่ะ

เขาจะร้องไห้เสมอเขาบอกคิดถึงทุกวัน
วีรบุรุษถ้ำหลวงนะ

ขณะที่พ่อของจ่าแซมนายวิชัยกุนัน
บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ทำบุญส่งบุญส่งอุทิศส่วนกุศลไปให้ลูกชาย
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอดแล้วก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
รวมทั้งเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เป็นอดีตหน่วยซิลที่เดินทางไปยังถ้ำหลวง พร้อมกับจ่าแซม
ก็บอกว่าการร่วมทำบุญระลึกถึงคุณงามความดีความเสียสละของจ่าแซม
ช่วยเหลือสังคมเพราะว่าทำให้สังคมน่าอยู่แล้วก็มีความสุขค่ะ
ถ้าถ้ำหลวงกลับมาเปิดให้เข้าชมอีกครั้งเดี๋ยวพวกเราจะกลับไป กลับไปเที่ยว ค่ะ
กลับไปเอาบรรยากาศเก่าที่เราเคยไปทำข่าวกันแล้วก็ไประลึกถึงจ่าแซมด้วย

จะบอกจ๋าแซมว่าถึงว่าท่านจะจากไปแล้วแล้วก็
บรรยากาศเนี่ยคือแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ย
ตราตึงในใจของเราแล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะคะ